ส่วนเหตุการณ์นี้ก็โหดเยี่ยมที่สงขลาเมื่อวานนี้เล่าไปวันนี้ตามความคืบหน้าให้เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
เนี่ยค่ะไปพบศพผู้ชายคนนี้ ถูกฆ่าฝังดินอยู่ในป่าที่หาดใหญ่สงขลานะคะ ครับ
แล้วสภาพศพคือเหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็งจนกระโหลกยุบเลยพี่อุ๋ย
ถูกผ้าอุดปากแล้วก็มัดปากเอาไว้ถูกมัดมือมัดเท้าคือเอาเถาวันมัดนะคะ
และที่คอมีสายกระเป๋ารัดคออยู่อีก มีน้ำมันราดอยู่ด้วยมีขวดน้ำมันเหมือนซื้อมาตามร้านแบ่งขายน้ำมันอะ
ทิ้งอยู่ในหลุมตรงนั้นแล้วฝังกลบเอาไว้ค่ะ
นี่ค่ะคาดว่าอาจจะเป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
ก่อเหตุหรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสังเกตของเจ้าหน้าที่
เพราะแถวนั้นชอบมีแรงงานต่างด้าวไปหลบซ่อนตัวอยู่
ก็เลยสงสัยตั้งประเด็นแรกว่าเหมือนกับผู้ตาย
ไปรู้เห็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาหรือเปล่า

เพราะผู้ตายเขาก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายก็ถูกทิ้งสระน้ำใกล้ตรงนั้น
ผู้ตายชื่อว่านายหมัดดนบินสัน
เป็นลูกจ้างบริษัทรับเหมางานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
วันนี้ ตำรวจกำลังหาเบาะแสและหาหลักฐาน
เพื่อจะเชื่อมโยงไปว่าใครก่อเหตุฆ่านายหมัดดนคนนี้ค่ะ
ตอนนี้สงสัยกลุ่มแรงงานต่างด้าว
คาดว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวน่าจะยังซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่
ทีนี้คุณผู้ชมไปเจออะไรคุณผู้ชมตามดูนะคะ
ไปเจอเครือข่ายแรงงานต่างด้าวเยอะเลย
ไปเจอรถกระบะสีเทานี่คันนี้ค่ะ
เสียหลักตกไปข้างทางแล้วพังเสียหายทั้งคัน
ตรงนี้มันห่างจากจุดที่พบศพถูกฝังเจ็ดกิโล
พอตรวจสอบป่ารอบแถวนั้นอ้าวไปเจอแรงงานต่างด้าวค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ
คน สิบเก้า คน มีคนไทยอยู่สองคนที่เป็นเจ้าของรถ
ไปซ่อนตัวอยู่นี่นี่ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวทุกคนเลยที่ไปซ่อนตัวเนี่ยไปสอบปากคำ
แล้วทีนี้ค่ะจริงแล้วเมื่อกลางดึกเมื่อคืน
รถกระบะคันนี้คันที่ไปตกข้างทางเนี่ยนะคะ
แหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่นะ
ขับหนีมาเลยจนมาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ค่ะ
แต่ไอ้ตรงนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าฝังดินหรือเปล่า
ยังไม่รู้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม
ต่อมาค่ะเจออีกคุณผู้ชม
ตำรวจไปเจอแรงงานต่างด้าวอีกสี่สิบแปดคน

ห่างจากจุดที่พบศพหกกิโลเมตรค่ะ
โอ้โหแล้วสี่สิบแปดคนเนี่ยนะ
สภาพคือหิวโซมาก

แล้วไม่รู้จะไปไหนได้ออกไปไหนไม่ได้

เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบปากคำทุกคนเลยค่ะ
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าฝั่งดินหรือเปล่า
คือเจ้าหน้าที่ไปเจอแคมป์ชาวเมียนมา

แต่ละแคมป์เพิ่งเข้ามาพักไม่เกินสามวัน
มีพยางกันแดดกันฝนปูนอน

มีหมอนมีเสื้อผ้ามีเสื้อกันฝนมีขวดน้ำ
เหมือนกับเป็นที่พักชั่วคราว
ก่อนจะข้ามแดนไปมาเลเซียค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ประสานนักประดาน้ำมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี
งมหาหลักฐานในสระน้ำเพิ่มนะคะ

ก็คือรถจักรยานยนต์ของผู้ตายถูกทิ้งเอาไว้ในสระตรงนี้
ก็เลยงมน้ำดูเผื่อจะมีอะไรเพิ่มเติมเป็นหลักฐานสำหรับคดีนี้

ในหมู่บ้านจับภาพนายหมัดดนผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านช่วง สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาที สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย
นี่ภาพนี้คือภาพสุดท้ายของเขา
มาเจออีกทีก็คือเจอเป็นศพอะค่ะ
ช่วงเช้าหนึ่งมิถุนายน
วันนี้ทีมข่าวของเราคุยกับลูกชายของผู้ตายค่ะนายเดชา
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าปกติตัวเขากับพ่อจะอยู่บ้านเดียวกัน
มีย่ากับแม่เลี้ยงอยู่ด้วยที่ผ่านมาพ่อก็ออกไปหาปลา

ในวันเกิดเหตุก็เหมือนกันก็ออกไปหาปลาหาผักไปเก็บของเก่า
ทุกคนก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติก็ออกไปทุกวัน
พ่อบอกกับย่าว่าเดี๋ยวจะไปเก็บขวดพลาสติกในป่าที่สนามก๊อฟมาขายนะ
เพราะเห็นมีขวดน้ำทิ้งเอาไว้เยอะเลย

ลูกชายบอกโกรธนะคะทำไมทำไมถึงฆ่าพ่อเขายังโหดเยี่ยมแบบนี้
ส่วนน้องชายของผู้ตายนายดนรอมานนะคะ
ก็สงสัยว่าคนก่อเหตุน่าจะมากกว่าสิบคนด้วยซ้ำ
ทำไมถึงสงสัยแบบนั้นก็ไปเจอท่อนไม้อะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คาดว่าเป็นอาวุธ ท่อนไม้ที่เจอเป็นสิบท่อนเลยนะคะ
แล้วก็มีก้อนหินคาดว่าเอาไว้ทุบศีรษะของผู้ตาย
มีมีดด้วยมันคล้ายกับ
เหมือนโดนรุมประชาธรรมจนตายแล้วก็เอาศพไปฝังดินหรือเปล่า
อันนี้น้องชายของผู้ตายตั้งข้อสังเกตค่ะ
คือพอนำศพขึ้นมาเนี่ย สภาพศพเป็นแบบนี้นะคะ
คือมีเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงมีผ้ามัดปากชั้นแรก
แล้วก็มีผ้าขาวม้าถูกฉีกเป็นสามผืน
ลักษณะคล้ายกับผ้าที่ชาวเมียนมาใช้
ทับอีกสามชั้นสี่ชั้นเลยนะคะ
คอถูกรัดด้วยสายกระเป๋าของผู้ตายเอง
มือเท้าถูกมัดด้วยเถาวันแล้วก็ราดน้ำมัน
ขวดน้ำมันยังอยู่ข้างผู้ตายอยู่เลย

บรรจุน้ำมันพลาสติกมันเป็นเหมือนกับขวดน้ำอัดลม

แล้วก็มีขีดเขียนบอกปริมาณน้ำมันอยู่ด้วย
มันคล้ายกับที่ขายในชุมชนใกล้
แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์ของพี่ชายก็คือหายไปด้วยนะคะ มันเอาเป็นเถาวัลย์มัดมือไว้ ผมคิดว่านั่นแหละคือพวกนั้นแหละครับถ้าว่าเป็น ไอ้คู่อริหรือว่าที่ว่าเคยมีเรื่องกับคนอื่นมาก่อนนะมันไม่ใช่ครับ ไอ้นี่มันการลุมทำร้ายครับไม่ใช่ไม่ใช่ทำร้ายกันตัวต่อตัว

พี่มันสิบกว่าท่อนนะใช้รุมตีคนคนเดียว

สองอาจจะไปเจอคนที่ว่าเป็นคนไทย

แล้วทีนี้ไอ้หนูอาจจะระเวงว่า
พี่ชายผมไปเห็นแล้วจะไปแจ้งความ

อาจจะ สั่งเก็บทางตัดต้นนะ
ทีนี้ก็เลยไปขยายผลร้านค้าในพื้นที่
ที่มีน้ำมันแบ่งขายใส่ขวดนะคะ

ใส่ขวดพลาสติกที่เป็นขวดน้ำอัดลมขนาดเล็กก็
แต่มันไม่ค่อยมีเป็นขวดพลาสติกขนาดหนึ่งลิตร
เจอในหลุมที่ฝั่งผู้ตายอะค่ะ

มันคล้ายกับที่พบในหลุมที่ฝังผู้ตาย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามร้านแถวนั้น
ก็ส่วนใหญ่ใช้ขวดแก้ว
แต่คนที่มาซื้อส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะ
ไม่ใช่แรงงานต่างด้าวอะไรนะ
ในเอ็มอายุสี่สิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่า
ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตสามวันนะคะ

ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
แถวนั้นเป็นชายชะกันประมาณหกเจ็ดคน
วิ่งถือท่อนไม้มาล้อมจะทำร้าย
ก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนที่มาด้วยกันสองคนมาช่วย
ชายกลุ่มนั้นก็ถอยไปจำหน้าได้แม่นเลย

จากการสังเกตกลุ่มนั้นน่าจะมีเกือบสามสิบคนนะคุณผู้ชม

พอตำรวจจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวได้หกสิบกว่าคน

แต่ไม่เจอกลุ่มชายชะกันที่มาล้อมจะทำร้ายอะ ครับ
จำได้ชัดเจนเลย พอไปดูวันนี้เห็นบอกว่าไปดูเจอสักคนไหม ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ไม่มีไม่มีเขาเอาไปหมดแล้วผมว่า กลุ่มที่ล้อมเราไม่นี่ไงคะมันก็มีประเด็นพัวพันพัวพันกับกลุ่มแรงงานต่างด้าวแบบนี้ จากการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะทีม ครับ

ถือของผู้ตายค่ะก็เราได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่า
กลุ่มคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวเจ็ดคน
ไปอยู่บริเวณจุดที่พบศพนั่นแหละ
พอเห็นผู้ตายก็เลยลงมือก่อเหตุเลย
หลังจากนั้นก็โทรศัพท์ไปหาในหน้าให้ขับรถมารับ

แล้วก็ปิดมือถือของผู้ตายแต่เอามือถือของผู้ตายไปด้วย

กลุ่มนั้นไปซ่อนตัวอยู่ที่ชายแดน
ห่างจากจุดที่พบศพยี่สิบกิโลเลยนะคะ

ตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ไปเจอท่อนไม้ท่อนหนึ่ง

คำแรกแปลว่าโจร

เมื่อเอามารวมกันหมายความว่า

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป

แบบนี้เป็นป่ารกเลย

กันฝนสภาพยังใหม่อยู่เลย
มีร่องรอยหักกิ่งไม้ยังสดสดอยู่เลยนี่นะคะทีเนี้ยเจ้า
ก็ไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวอีกนะคะ คือแรงงานต่างด้าวเยอะมากนะพี่อุ๋ย ครับ
ที่เราเล่ามาจับกลุ่มสองครั้งเนี่ยหลายสิบคนเลยนะ
อีกกลุ่มทั้งชายและหญิงคราวนี้หลักร้อยละ
ไป กลุ่มแรกหลักสิบกลุ่มที่สองหลักสิบนี่กลุ่มนี้หลักร้อย กลุ่มที่สามของวันโอ้โหไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเช่า นี่บรรยากาศตอนไปจับเลยค่ะ เอออื้อฮือ เออ
บรรยากาศสดตอนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

นี่คือพื้นที่หมู่แปดตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
นี่โอ้โหแสดงว่านี่เป็นเส้นทางที่
คือพอเข้ามาแล้วก็มาใช้เส้นทางนี้แล้วก็คอยหลบอยู่แถวนี้เลยแหละ
กลุ่มนี้เป็นร้อยเลยอะแล้วห่างจากบ้านผู้ตายกิโลกว่านะคะ

คือในจำนวนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เคยเจอเคยเจอในป่า
แล้วยืนยันว่าในกลุ่มนี้มีคนที่เคยทำร้ายเขาเมื่อสามวันก่อน

ตำรวจอยู่ระหว่างควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำว่าคนไหน

แล้วเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าฝังดินหรือเปล่า

นายบำรุงนาพนังอายุ สี่สิบแปด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่
บอกว่าห้องเช่าตรงนี้เป็นห้องเช่าของชาวบ้านปกติแหละ
มันก็จะมีพนักงานโรงงานมาเช่ามาอยู่
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นที่ซุกซ่อนแรงงานต่างด้าว
เอาไว้เป็นร้อยคนแบบนี้

ปราบปรามแรงงานต่างด้าวที่เข้าประเทศไทย

ให้ปราบรามอย่างจริงจังนะคะ

เริ่มต้นจากฆ่าฝังดินหนึ่งศพ
ขยายผลคือได้แรงงานต่างด้าว

สองร้อยอะ โอ้คือเราต้องการแรงงาน
เข้ามาช่วยทำงานในบ้านเรานั่นแหละ

แล้วไม่รู้จะแบบข้ามแดนไปที่ประเทศอื่นเหมือน

แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีนายจ้างเยอะในในบ้านเราที่
ก็ชอบใช้แรงงานที่แบบผิดกฎหมาย
ใช่ไหมเนี่ยปัญหามันเยอะนะฮะ